เพราะมันเกิดเหตุการณ์นี้ให้คุณผู้ชมไปดูนะฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะทุกคนต้องวิ่งหนีเลย
เพราะว่าลมพายุมันพัดกระหน่ำเข้ามาที่เต็นต์ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้เป็นจุดตรวจคัดกรองโควิดสิบเก้านะครับ
ตั้งอยู่บริเวณหน้าด่านพรมแดนถาวรเชิงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สอง

ฝนตกแต่ฝนเนี่ยไม่เท่าไหร่สิ่งที่มันมาพร้อมฝนก็คือลมที่แรงมาก

ทำให้ข้าวของเครื่องใช้แล้วก็เต็นต์มันแทบจะพังแทบจะปลิวเลย
ทุกคนซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่นะช่วยกันเตือนบอกไปแนน
นแนนก็คือสักคนหนึ่งในเจ้าหน้าที่นะฮะ

โกลาหลกันไปหมดเลยนะครับแต่ท้ายที่สุดทุกคนนั้นปลอดภัย

นี่เขาต้องวิ่งข้ามไปอีกเต็นต์หนึ่งเลย
ที่มันมีความมั่นคงแข็งแรงไปอยู่ภายใต้หลังคาเนี่ยนะฮะ
ไม่งั้นนะถ้ายังอยู่ที่เต็นต์นั้นนะ
มันอาจจะปลิวหลุดแล้วก็เกิดอันตรายต่อพวกเขาได้นะครับ

ทางเจ้าหน้าที่อาสาสมัครของอำเภอแม่สอด
แล้วก็ทหารเฉพาะกิจรสี่นะฮะ

ที่จะทำการเปิดจุดปฏิบัติหน้าที่
คัดกรองโควิดตามปกติแล้ว
เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านด้วยนะนะครับ

แม่ห้องศรไม่แพ้กันเหมือนกันคุณ
เกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่ม

มีลูกเห็บตกด้วยล่ะครับโดยเฉพาะใน
พื้นที่ตัวเมืองแม่ห้องศรแล้วก็รอบนอกตัวเมืองนะครับ
แรงลมได้พัดกระหน่ำนานกว่า สามสิบ นาที
แล้วก็ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหมันรุนแรงมากในรอบยี่สิบปีเลย

ก็ส่งผลให้ต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค้นกว่า สามสิบ ต้นคุณ
บางจุดต้นไม้ล้มไปทับรถยนต์ของชาวบ้านเสียหาย

แล้วก็ยังล้มทับบ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหายด้วย
นอกจากนี้นะครับลมกระโชกแรงคุณดูสิ
พัดถล่มจนหลังคาบ้านปลิวไปตามแรงลม
แล้วก็บ้านมันพังเสียหายแบบนี้นะครับ
รวมทั้งยังมีเสาไฟฟ้าล้มขวางถนนแล้วก็หักโค้นอีกหลายจุด

ระบบสื่อสารขัดข้องเขาบอกว่าถูกตัดไฟถูกตัดน้ำเลย

ชาวบ้านเดือดร้อนไปทั่วเมืองเลยอันนี้ของแม่ห้องศรนะครับ
ล่าสุดนะฮะเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็ระดมกำลังเข้าไปซ่อมแซมระบบสาธุปโภค
แล้วก็เข้าช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ประสบภัยครั้งนี้อย่างเร่งด่วนนะครับ
ยังมีอีกที่หนึ่งนะครับที่นครนายกเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
เร่งซ่อมแซมเสาไฟฟ้าที่ล้ม
หลังจากที่อยู่ถูกพายุฝนฟ้าขนอง

ทำให้เสาไฟแรงสูง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ต้นนะคุณ
ล้มระเนบระนาดระยะทาง สองจุดสาม กิโลเมตร
บนถนนสาย สามศูนย์ห้า รังสิตนครนายกฝั่งขาออก

แล้วก็เมื่อวานนี้ไฟฟ้าดับเป็นวงกว้างเลย

ไม่มีไฟฟ้าใช้จนกระทั่งถึงเช้านี่แหละครับ
ล่าสุดเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่ก็จ่ายกระแสไฟฟ้าสำรองให้ได้
ใช้เป็นการชั่วคราวไปก่อนแล้วพร้อมกับนำเสาไฟฟ้าที่ล้มขวางถนนเนี่ยเอาออกไปแล้วก็ซ่อมแซมแล้วก็ติดตั้งเสาไฟใหม่เจ้าหน้าที่ต้องทำงานกันทั้งวันทั้งคืนเลยคุณตั้งแต่เมื่อคืนนี้
จนกระทั่งถึงเช้าวันนี้ถึงเที่ยงถึงบ่ายนี่แหละครับ

เพราะว่าบางช่วงบางตอนบางเวลาฝนตกลงมาซ้ำอีกนะครับ

ระบบไฟฟ้าตรงนี้ให้เสร็จในช่วงบ่ายนี่แหละครับ
เพราะฉะนั้นก็ย้ำเตือนเรื่องสภาพอากาศกันนิดนึงแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมวันนี้เนี่ยโอกาสเกิดฝนทั้งภาคเหนือภาคตะวันออก เจ็ดสิบ
รวมถึงที่ภาคกลางแล้วก็กรุงเทพมหานคร หกสิบเปอร์
ส่วนภาคอีสานกับภาคใต้เนี่ยสี่สิบ
ฝนตกเยอะนะฮะลมแรงด้วยนะครับ
อาจจะมีลูกเห็บตกด้วยที่ภาคเหนือระมัดระวังกันด้วยนะคะ